คุณผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนกันทั้งคนกินคนขายแล้วครับ
ถ้าไปเจอแมงดาลักษณะตัวกลมคล้ายถ้วยหางกลม
ด้านบนจะมีขนหน่อยหรือว่าแมงดาถ้วยอย่าไปกินนะฮะ
มันมีพิษนะครับอันตรายใช่ไหมอันตรายครับ
มีหนุ่มประมงสองคนอยู่ที่ตราดไปเอาแมงดาถ้วยมาทำยำไข่แมงดากิน
เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคุณผู้ชม
ที่สำคัญมันเคยมีข้อมูลว่ามีคนไปซื้อแมงดาถ้วยมาจากตลาดนัด
แล้วเคยอาการสาหัสเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว
ดังนั้นไปซื้อถ้าเกิดแมงดาลักษณะเป็นถ้วยกลมเนี่ยแบบนี้
อย่าเอามากินมันมีพิษนะฮะพ่อค้าแม่ค้า
ต้องดูให้ดีว่าคุณอย่าเอาแมงดาแบบนี้ไปขายนะฮะห้ามเลยนะครับ
ก็ทำให้ครอบครัวหนึ่งเขาต้องเสียใจกับการสูญเสียคนในครอบครัวไป
บรรยากาศที่มัศยิตอันกุบอร์ครับอยู่ที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพราะว่ามีการจัดพิธีศพให้กับนายอนุชิต
ภูมิมาโนธเสียชีวิตหลังจากที่เอาแมงดาเนี่ยมาทำยำไข่แมงดากิน
ก็มีการประกอบพิธีไปแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อวาน
ทันทีที่รู้ข่าวว่าลูกชายเสียชีวิตนะฮะมาทราบจากคนที่เล่าให้ฟังว่าลูกชาย
ไปจับแมงดาถ้วยมาขังไว้อยู่สี่วัน
แล้วก็ไปทำยำไข่แมงดากินกับเพื่อน
ตัวเพื่อนเองก็อาการสาหัสด้วย

มันมีพิษอันตรายถึงกับชีวิตได้
อาการเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะฮะ
ทีนี้เนี่ยการลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะที่บ้านที่เนี่ย
ไปเก็บตัวอย่างแมงดาไปตรวจสอบที่บ้านที่เกิดเหตุ
ก็มีการพาไปเจอไปเก็บกระดองของแมงดา
ซึ่งเป็นต้นเหตุของการที่สองคนนั้นกินแล้วก็เสียชีวิตกับบาดเจ็บสาหัสไป
นะครับนายสมทบเนี่ยนะเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้
คือสมทบเนี่ยเป็นคนในพื้นที่นะเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายนิกรคนเจ็บได้ออกไปวางอวน

หลังจากนั้นก็เอาแมงดาไปขังเอาไว้ก่อน
เพิ่งจะมาทำกินกันสองคนนายนิกรกับนายอนุสิต
เขาเอาแมงดามายำไข่แมงดากินกับแก้มเหล้านี่แหละฮะช่วงเย็น
ส่วนตัวเขาเนี่ยไม่ดื่มเหล้าตักชิมไปสองคำเขากินเหมือนกันนะคุณสมทบเนี่ย
จากนั้นนะฮะทั้งสองคนก็คือนิกรกับอนุสิตก็แยกย้ายกลับบ้านไป

จนกระทั่งหนึ่งทุ่มมารู้ข่าวนิกรเข้าโรงพยาบาล
เริ่มมีอาการหายใจไม่ออกติดขัดเขาก็ไปเยี่ยมในตอนเช้า
แต่อนุสิตเนี่ยโทรติดต่อไม่ได้นะไม่ทราบว่าพักที่ไหน
มารู้ว่าอ้าวสุดท้ายอนุสิตเสียชีวิตนะครับ
ฟังเสียงของคุณสมทบซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในวงเล่านะ

ผมกินไปสองช้อน เออ พอ ไปสวนกลับมาแล้วก็ ครับ อ่าอ่า
มาเห็นว่าเออมันน่าอร่อยก็เลย ก้มไปหยิบมากินสองช้อน ครับ
อาการผมไม่เป็นไง สองครับครับครับแล้วสองคนนั้นกลับกลับ
คนนั่นกลับไปตอนช่วงออกจากบ้านไปอะ

เพราะอะไรบ้านที่เขาตั้งวงกันเป็นบ้านของคุณสมทบนี่แหละ นะฮะ

ล่าสุดครับญาติของนายนิกรอีกคนนึงที่สาหัสอยู่เนี่ยไปเฝ้าไข้
บอกว่าเนี่ยวันนี้อาการของนิกรดีขึ้นบ้างนะแต่ยังพูดไม่ได้
เขามีอาการลิ้นชาลิ้นแข็งกินอาหารไม่ได้
ต้องให้อาหารทางสายยางแล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
เพราะว่าตอนนี้หายใจเองไม่ได้ก็มาจากพิษเรื่องของแมงดาที่กินเข้าไปนี่แหละนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้เยี่ยมไข้เพราะเกรงว่าเดี๋ยวติดเชื้อเพิ่มเติม
ต้องให้คนไข้พักผ่อนเพื่อดูอากาศล้างพิษแมงดาให้หมดก่อน
อีกสักสองวันครับถ้าอาการตอบสนองดีขึ้นก็น่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจได้
คุณผู้ชมครับแมงดาถ้วยหรือว่าแมงดาทะเลหางกลมมันมีพิษ
ย้ำแบบนี้คุณผู้ชมดูภาพให้ดีมันกินไม่ได้นะครับลำตัวมันจะโค้งกลมเหมือนถ้วยนะฮะ
ก็เลยเรียกว่าแมงดาถ้วยหางมันก็กลมผิวด้านบนจะมีขนสั้นนะครับ
มันเป็นสีน้ำตาลอมแดงแบบนี้นะฮะ

มันเคยเกิดเหตุการณ์มาก่อนหน้านี้คือมีคนป่วยสองคน
ไปซื้อแมงดาถ้วยจากตลาดนัดในตัวเมืองตราดไปกิน
แล้วก็เคยรักษาที่โรงพยาบาล

แสดงว่ามีพ่อค้าแม่ค้าไม่รู้
ไปเอาแมงดาถ้วยไปขายแล้วนะครับ
ดังนั้นคนซื้อคนกินต้องรู้จักแล้วก็ต้องทำความเข้าใจว่ามันทานไม่ได้นะ
ระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาเรื่อยๆล่ะเป็นประจำเรื่องของแมงดาในการเอาไปกิน
แล้วก็เนี่ยค่ะเจ็บป่วยจนเข้าโรง พยาบาลอัน นี้เสียชีวิตเลยนะคะก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะเสียชีวิตเลยครับ